กลับมาช่วงนี้นะคะมาตามความคืบหน้ากรณี
ที่นักศึกษาปีที่สี่ของเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านมีนบุรี
ถูกตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด
ของกองบังคับการตำรวจนครบานสี่ยิงเสียชีวิต
เมื่อวานเรานำเสนอข่าวกันอย่างต่อเนื่อง

ล่าสุดวันนี้ค่ะรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่า
คือตำรวจไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงให้นักศึกษา
ก็คือเอกชัยบุญรัฐเสียชีวิต
ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าก่อนเกิดเหตุ
คือกลุ่มของเอกชัยบุญรัฐก็คือกลุ่มผู้ตาย
เขากลับมาจากงานเลี้ยงสถาปนา ของสถาบันเขา สถาบัน
แล้วปรากฏว่าคือเขามีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้นะ
ว่าให้ระแวดระวังตัวปรากฏว่ามีข้อมูลชุดหนึ่ง
น่าสนใจออกมานะคะซึ่งเป็นแชทเป็นแชทไลน์
เขาบอกว่าเนี่ย มันมีการเตือนมานะคะว่ากลุ่มคู่อรินะจะมาคือเช็คบินนะคะ
ทีนี้เนี่ยเอกชัยก็เลยคิดว่ารถของตำรวจน่ะเป็นรถของกลุ่มคู่อริ
นี่แหละก็เลยเป็นที่มาทำให้เอกชัยยิงใส่ตำรวจก่อนนะคะ
ซึ่งเอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้กองบังคับการตำรวจนครบาลสาม
ก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าคดีที่เอกชัยบุญรัฐ
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติด
จากกองบังคับการตำรวจนครบานสี่ยิงเสียชีวิต
ขณะที่ตำรวจควบคุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดสามราย
ช่วงกลางดึกของวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากที่ประชุมเสร็จสิ้นเนี่ยนะคะ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพก็ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จากคลิปที่มีการถ่ายกันไว้นี่นะคะ
ตอนนี้ต้องไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานคร
ซึ่งต้องทำหนังสือนะคะต้องทำเป็นหนังสือแจ้งไปยังกรุงเทพมหานคร
เพื่อไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่จากการสอบปากคำของสามผู้ต้องหาที่ถูกจับในวันเกิดเหตุ
ก็คือสามคนที่ถูกจับในคดียาเสพติด
ที่ตำรวจกำลังจะนำตัวไปโรงพักเพื่อไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็ให้การ ตรงกันทั้งหมดตรงกันแล้วก็ชัดเจน
แต่ตอนนี้รายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่เบื้องต้นยืนยันว่าทั้งสามคนที่เป็นผู้ต้องหา
ที่กำลังถูกนำตัวไปโรงพักไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ให้ข้อมูลสอดคล้องกับข้อมูลของชุดตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ที่ได้รายงานต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบก่อนหน้านี้
ฟังเสียงรองผู้การ ของนครบาลสาม

ดูกล้องก็จะเข้าใจได้ ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นยังไง นะครับ
รถตำรวจก็ถูกยิงด้วย
เพราะผมถึงได้บอกว่าถ้าฝ่ายญาติของผู้ตายเนี่ย

ประกอบกับความเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้

อยู่ดีตำรวจมาจับยาจะไปไล่ยิงชาวบ้านเขาเนี่ยมัน
มันหาเหตุไม่ได้ แต่
ซึ่งอาจเกิดจากอาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดของฝ่ายผู้ตาย

เท่านั้นเองประเด็นมีแค่นี้
เพราะว่าฝ่ายผู้ตายก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรต้องหาเรื่องตำรวจ
นอกจากนี้นะคะรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
พูดเพิ่มเติมบอกเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
คือบอกว่าผู้ตายเข้าใจผิด
คิดว่าทางขบวนปฏิบัติการของตำรวจเป็นคู่อริ
ก็เลยขับรถมาก่อกวน
ก่อนที่จะเริ่มเปิดฉากยิงใส่รถตำรวจ
คือเมื่อวานมันมีข้อมูลออกมา
จากเพื่อนของนายเอกชัยคนตายนั่นแหละค่ะ
ที่ไปร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกนะคะ
เพื่อนของผู้ตายก็ยอมรับว่าจริงแล้ว
วันที่เกิดเหตุก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ในกลุ่มนักเรียนด้วยกันในกลุ่มเพื่อนด้วยกัน
มีการแจ้งเตือนกันนะคะบอกว่าให้ระวังเรื่องของการ
เดี๋ยวจะมีคู่อริมาดักทำร้าย
เพราะว่าช่วงที่มีการเลี้ยงฉลองจบการศึกษา
จากสถาบันทุกปีก็จะมีลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี่คือแชทน่าสนใจนะคะ
เป็นแชทสำคัญที่มีการพูดคุยบอกว่า

คิดว่าขบวนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เป็นรถของกลุ่มนักเรียนสถาบันคู่อริต่างสถาบัน

ถามว่าเพราะทำไมคือก่อนหน้านี้
กลุ่มเพื่อนกันเขาเตือนกันก่อนบอกว่า
ในวันเลี้ยงงานสถาปนาให้ระวังนะคะ
เดี๋ยวจะมีกลุ่มคั่วหลีต่างสถาบันเนี่ย

ทีนี้ก็เลยทำให้เอกชัยระแวดระวังตัว
พอไปเจอรถขบวนของตำรวจก็คิดว่าเป็นกลุ่มคั่วหรี่
ตามที่เพื่อนมีการแจ้งเตือนก่อนหน้านี้
ค่ะ ก็เลยเปิดฉากยิงใส่ตำรวจนะคะ
แต่เอาล่ะทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานดังกล่าวนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ชี้ชัดได้ว่าใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิด
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ต้องไปตรวจสอบ
เรื่องของวิถีกระสุนต่างนะคะ
ที่ผู้ตายได้มีการยิงใส่รถตำรวจ

รถตำรวจเป็นรถกระบะของสนมีนบุรี
อีกคันหนึ่งกระจกหลังแตกนะคะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าวิถีกระสุนมันมายังไง
ตั้งใจที่จะยิงคนในรถหรือจะแค่เฉียวรถเท่านั้นนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบของผู้เสียชีวิตพบว่า
เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วสี่ครั้ง
เป็นคดียาเสพติดสองครั้งครอบครองอาวุธปืนและหนีทหารด้วยนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลประวัติของเอกชัยบุญรัฐก็คือผู้ตายนั่นเองนะคะ